ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ใช้เพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้สี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับหากเราเปรียบเทียบปริมาณหยาดเหงื่อที่ไหลท่วมกาย
กับความคิดถึงของหัวหน้าครอบครัวที่ต้องห่างไกลบ้านได้เนี่ยนะครับ
ครอบครัวที่มาร่วมรายการในวันนี้ครับ หยาดเหงื่อ ที่เสียออกไป
คงไม่มากเท่ากับความคิดถึงที่พวกเขาต้องแยกกันอยู่
คิดถึงกันมากแค่ไหนไปชมเรื่องราวชีวิตพร้อมกันครับ
ผมต้องจากบ้านจากครอบครัวไปทำงานหาเงินที่กรุงเทพ
ต้องอดทนไปทำงานก่อสร้างร่างกายผมก็ไม่ไหวมันแก่แล้ว
ที่อยู่ที่นอนมันก็แออัดนะครับ
ก็อยากอยู่บ้านกับครอบครัวแต่มันก็อยู่ไม่ได้ครับ
เพราะอยู่บ้านที่บนก็ไม่มีรายได้
พอจะมีเงินมาเลี้ยงครอบครัวมาดูแลรักษาเมียที่เดินเหินไม่ค่อยได้นะครับ
ไม่มีเงินมาดูแลรักษาลูกสาวที่กำลังป่วยเป็นโรคลมชักและมีอาการทางจิตด้วย
ที่สำคัญผมก็จะไม่มีเงินมาให้หลานไปโรงเรียน
คือผมต้องการอยากให้หลานเรียนสูงเหมือนกับคนอื่นเขานะครับ
บ้านนอกสู่เมืองฟ้า เดินมาตามหัวใจ จากมาตามความ
ฝันที่ใฝ่ หวังว่าต้องได้ดี ผมชื่อน็อตครับ
บ้านอยู่อุบลนะครับ

อยู่ที่บ้านก็ไม่มีงานมีการอะไรจะทำ
ครับ มาอยู่กรุงเทพครับทำงานก่อสร้างครับ ต้องขุดดินโกยดินแบกปูนแบกเหล็กแบ
ร่างกายก็แย่มากแต่มันจำเป็นต้องมาทำงานนะครับ
ที่พักแออัดห้องเล็กๆเบียดเสียดกันเข้าไปสามคนสี่คนเข้าไป
นอนก็รู้สึกลำบากร้อนก็ร้อน
ทุกวันนี้ ก็อาศัยตาหนอดไปทำงานอยู่กรุงเทพส่งมาให้ใช้เดือนหนึ่งประมาณสองพันนี่แหละ
ไม่ไปก็ไม่ได้กินไม่ไปก็เอาเงินในมาจกมาจ่ายสู่ลูกสู่เต้ากิน
ก็แม่ก็ไปไหนไม่ได้เจ็บเข่า
เป็นห่วงคนที่บ้านนะครับไม่มีใครดูแล
อย่างยายหน่งเมียผมนี่ก็เขาก็อดอดแอดแอดหลายอย่างลุมความดันบ้างเบาหวานบ้าง
ปวดเข่าปวดขาตลอดเลยครับ
นานทีก็จะมีเขามาส่งไม้แล้วก็สารหวด
ตอนนี้ก็สานหวดขายเป็นอาชีพ
รายใบในยี่สิบบาทสิบบาท
เวลาตาน็อตไปทำงานกรุงเทพ
ป้าก็มาเที่ยวบ้านยายโหน่งมาดูแลแกเวลาแกปวดขา
ยายหนูแกสุขภาพไม่แข็งแรงปวดขาบ่อย
อีกคนหนึ่งที่ผมเป็นห่วงมากๆก็คือนวลลูกสาวของผมเนี่ย
ถึงจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของผมแต่ผมก็ได้เลี้ยงเขาตั้งแต่เล็กมา
อยากดูแลเขาให้เขาได้อยู่ดีกินดี
ผมมีโรคติดตัวนะครับ มือเหยียกมืออะไรเกร็งไปหมดนะครับ
เวลาไอ้นวลมันเป็นลมชัก นั่งอยู่ดีๆก็ชักเกร็งตัวแข็ง
ก็คอยช่วยจับตัวไม่ให้มันล้มหัวกระแทกพื้น
อีกคนหนึ่งที่ผมเป็นห่วงคือกิ่งหลานสาวของผมนี่แหละครับ
ตอนนี้ก็เข้าโรงเรียนอยู่ปสามแล้ว
พ่อเขาทิ้งไปตั้งแต่ประมาณกิ่งได้สองขวบ
ตั้งแต่ทิ้งไปก็ไม่เคยแวะเวียนมาดูแลเลย
เป็นห่วงอนาคตเขาว่าเขาจะได้ร่ำได้เรียนเหมือนกับเพื่อนเขาหรือเปล่า
เวลาตาไม่อยู่ตาไปทำงานอยู่กรุงเทพ
หนูช่วยดูแลยายและแม่
ช่วยทำงานบ้านให้ยายด้วยค่ะ
เวลายายป่วยจนเดินไม่ไหว
หนูก็จะช่วยเหยียบช่วยนวดให้ค่ะ
ตอนแม่เป็นลมชักก็จะเอายามาให้แม่กิน
กินหนึ่งเม็ดวันละสองครั้งหลังอาหารเช้าเย็น

ถ้าหนูโตขึ้นหนูจะไปหาเงินมาเลี้ยงแม่ค่ะ
เวลาตาน็อตไปทำงานที่กรุงเทพ
ตาน็อตโทรมาถามข่าวยายโหน่งที่โทรศัพท์ป้ากัน
ที่บ้านยายโหน่งไม่มีโทรศัพท์
ตาโน๊ตก็จะโทรมาถามเช้าเย็น
ถามข่าวลูกเมียแกแหละ

เวลาผมอยู่บ้านเขาให้นวลไปหาหอยขมหาอะไรมาอ่อมมา
อะไรให้ผมกินก็รู้สึกว่าอร่อยดีนะ

เวลามาอยู่กรุงเทพก็ยังคิดถึงรสชาติแกงที่ลูกสาวเขาทำให้กิน

ตอนนั้นเขาไปทำงานจนหนูไม่ได้เจอหน้า
ประมาณเก้าเดือนนี่แหละค่ะ
เขาไม่อยู่มันที่บ้านมันก็เหงาค่ะ
คิดฮอดเด้ คิดฮอดถิ่นคิดฮอดแนวกินคิดฮอดคนอยู่ทางหลัง
เวลาตาโนดกลับมาจากกรุงเทพมาถึงบ้านค่ะเขาจะซื้อของมาฝาก
คิดฮอดความหลัง บุญบ้านเฮาไหลเรือไฟ

ถ้าเวลาแกกลับมาบ้านแกก็มีความสุขดีที่อยู่กับยายหนูกับกิ่งกับนวล
อยากให้ตาน็อตกลับมาอยู่บ้านจะได้อยู่พร้อมครอบครัว

ยายกันก็เป็นกำลังใจให้ตาน็อต
ให้ตาน็อตมีกำลังใจทำงานสู้ต่อไปให้สู้ชีวิตไปเรื่อยๆ

สู้ๆนะตาหนูจะเป็นกำลังใจให้
กำลังกายเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับผู้ที่ใช้แรงงานนะฮะ
กำลังใจก็สำคัญไม่แพ้กัน

ก็คือพลังที่หัวหน้าครอบครัว
อย่างตะน็อตต้องใช้เป็นยาชูกำลังในการทำงาน

เราไปพูดคุยกับครอบครัวของตาน็อตกันครับอยู่ที่นี่แล้วฮะ

สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ แล้วตอนที่อยู่อุบลน่ะตาทำอาชีพอะไรครับ หลักๆก็
ทำนานะครับหลุดจากทำนาทำ
พอทำนาเสร็จก็จะหาปลาหา
มีเขามาว่าจ้างไปทำนู่นทำนี่

แล้วทำไมต้องตัดสินใจมาจากครอบครัวมาอยู่กรุงเทพนะฮะ
อยู่อุบลมันสามร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบอะไรอย่างนี้นะครับ
ทำไมครับอยู่กันหลายคน

ที่บอกว่าต้องนอนอยู่ในห้องเดียวกันอัดก็มันอยู่อย่างนั้น

เห็นบอกว่าคิดถึงบ้านคิดถึงอะไรมากที่สุด
เวลาที่ล้มหัวลงนอนเนี่ย
ก็คิดถึงบ้านคิดถึงครอบครัวนะครับ

ก็นี่แหละครับสามชีวิตนะครับ

ว่าเขาจะอยู่ยังไงกินยังไง
เจ็บเป็นใครจะพาไปหาหมออะไรอย่างนี้

น็อตไม่ยอมท้อกับชีวิต
ไม่สิ้นหวังและไม่หมดกำลังใจ
เขาเอาคนทางบ้านเอาแรงคิดถึง
จากคนทางบ้านเนี่ยเป็นแรงฮึดสู้เหรอตา
คิดถึงยังไงเราก็คิดว่าเดี๋ยวมีวันต้องกลับไปเจอกัน
กลับไปนี่จะกอดให้แบบให้เต็มที่เลยไหมคิดไหม

กอดไปแล้วเขาก็แค่เห็นหน้าก็พอ

แต่วันนี้อยากกอดผู้หญิงคนนี้ไหม
ก็คงไม่อยาก
นี่เมียอยู่ข้างหน้าไหนลองกอดแบบที่ตาคิดถึงจะจัดดิ

เขาร้องไห้ตั้งแต่ที่ดูเรื่องราวชีวิตแล้วครับ
เขาคงคิดถึงตามากไม่แพ้กัน
คงรักกันมากคู่นี้นะครับ

รักผู้ชายคนนี้มากไหมครับ
เป็นห่วงอะไรตาน็อตมากที่สุดเวลาตาน็อตไม่อยู่
เป็นห่วงเขามาทำงานยามเขาเจ็บเขาปวด
ไข้จั่งซี้ก็เป็นห่วง

บ้านอย่างนี้เขาไปคิดถึงมากไหมครับ?

แต่นี่มาถามสุขภาพหน่อย
ยายยายมีโรคประจำตัวบ้างไหมครับ?

เป็นหัวเข่าเสื่อมกับเบาหวานกำลัน ไขมัน
ไปหาหมอเช็คอยู่เรื่อยใช่ไหมครับ
โดยเฉพาะความดันต้องคอยระวังนะ
ยายก็จะไม่สามารถที่จะทำงานหนักได้ตอนนี้
แล้วไม่อยู่เนี่ยเอาเงินที่ไหนใช้กัน
ได้รายได้มาจากไหนอะ

สานหวด มื้อไหนบ่ปวดก็สานแต่หวด
ก็ขายใบละยี่สิบบาท ใบสิบบาท
อย่างนี้ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าเขาตั้งใจที่จะช่วยอุดหนุนน่ะ

ทำไหวเนอะสั่งผ่านเพจเกมต่อชีวิตเราได้ไหม
ได้นะ ไหวนะ
นวลรักแม่กับพ่อคนนี้มากไหมครับ

ถ้าไม่มีพวกเขาหนูก็ไม่มีวันนี้เหมือนกันเลยจ้ะ
แล้วตอนนี้นวลได้ได้ช่วยงานในบ้านอะไรที่พอที่จะทำได้บ้างครับ
กวาดบ้านถูบ้านนั่นแหละค่ะ
ก็เป็นงานเบาอะเหรอแม่แม่โหน่งเหรอฮะ

สารก้นหวดสารอะไรอย่างนี้เนอะก็พอทำได้

ประกันก็เป็นอีกหนึ่งสาวนะคะที่มาดูแลคนในครอบครัวนี้
จริงแล้วประกันคือญาติทางทางข้างไหนฮะ ตาน็อต

ป้ากันเนี่ยนะเห็นบอกว่าดูแลนะในเรื่องกับข้าวกับปลาก็มีบางครั้งมาเผื่อแผ่มาจุนเจือกัน นะครับ
ดูแลจนขณะที่ทรงผมของคนในบ้าน
ทุกคนนี่ต้องผ่านมือป้ากัน
หนูประกันตัดผมสวยไหมลูก

โดนเหมือนกันจ้ะนวลบอกโดนเหมือนกันจ้ะ

มาถึงไอ้เจ้าตัวน้อย
เวลาตาไปทำงาน ที่กรุงเทพเห็นบอกว่าเป็นห่วงตามากเหรอลูก

ห่วงอะไรตาคนนี้มากที่สุดรักตาไหมถามก่อนรักไหม

เห็นบอกว่านะเด็กน้อยคนนี้นะฮะ
เขาเคยนอนหลับไปแล้วเขาฝันเหรอหนูฝันอะไรกิ่ง
หนูฝันว่าหนูโตขึ้นหนูหาตังค์ได้หนูสร้างบ้านให้แม่ตายายอยู่ด้วยกันค่ะ
แล้วกิ่งบอกว่ากิ่งอยากโตเลยโตเหมือนกับในฝันเลย
ได้หาตังค์มาเลี้ยงแม่ค่ะ

แม่คุณกระตันยูดีแท้เห็นบอกว่าหยูกยาเนี่ยดูแลแม่ยังไง

กินข้าวเสร็จก็จะมียาค่ะ
กินข้าวแล้วแม่ก็จะกินยากินยาก่อนอาหารหรือหลังอาหาร

หนูก็จะเป็นคนหายาให้แม่ด้วยเหรอลูกเหรอ

แล้วคุณยายล่ะลูก ดูแลยายยังไงเอ่ย
กิ่งอย่าน้อยใจนะลูกนะว่าเรามีแต่แค่แม่
ให้คิดว่าแม่ก็คือทั้งแม่และพ่อแล้วก็มีปู่ย่าตายายอยู่ใกล้นะลูก

เพราะฉะนั้นอย่าได้รู้สึกขาดนะลูก

น็อตผมถามหน่อยว่าวันนี้ที่มารายการเกมต่อชีวิตของเราอะครับ
ครอบครัวของเราเนี่ยลำบากในเรื่องอะไรแล้วที่เจอวิกฤตที่ทำให้ตาต้องมาในรายการของเราคือเรื่องอะไร
ก็อยากได้เงินไป ทำอะไรสักอย่างที่บ้านซื้อปลาซื้ออะไรมา ทำกับข้าวขายมั่งตากแห้งทำปลาร้ามั่งครับจะขายที่บ้านครับ

ว่าจะได้มีอาชีพที่ทำอยู่กับบ้านได้อย่างนี้เหรอครับ
นั่นหมายความว่าถ้ามีทางเลือกได้เนี่ยตาก็อยากกลับไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว

ถ้าได้ทุนไปจริงตาอยากขายอะไร?
จะขายเป็นกับข้าวสำเร็จมั่งทำเองมั่งครับ เพราะว่ายายแกก็ทำกับข้าวเป็นครับ
ผมก็ขอให้โชคดีนะครับเดี๋ยวเราต้องทำไปตามกติกานะตานะ
ว่าต้องตอบโจทย์ทั้งหมดสี่ข้อพยายามร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ
เอาใจช่วยนะครับขอบคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดในวันนี้ครับขอบคุณครับยายครับ
คุณผู้ชมครับครอบครัวจะมั่นคงและแข็งแรงอยู่ได้นะครับ
ต้องอาศัยช่วยเหลือซึ่งกันและกันบ้านนี้นะฮะเราได้เห็นเสาหลักของครอบครัวเดินทางไกลมาทำงาน
แม้กระทั่งเด็กตัวน้อยอยู่ที่บ้านก็เป็นเรี่ยวแรงหลักในการดูแลคนป่วยและคนชะลาครับ
ครอบครัวจึงขาดใครไม่ได้แม้แต่คนเดียวนะครับเขาช่วยกันถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกันนะครับ
และวันนี้พวกเขาก็จะมาร่วมแรงร่วมใจคว้าโอกาสในการพิชิตโจทย์คำถามทั้งหมดสี่ข้อหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่ในวันนี้เกมต่อชีวิตช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ทำลาบให้ได้สี่จานภายในเวลาสองนาทีครึ่งครับ